จังหวัดตรังค่ะมีอดีตรอปภ.
ล็อกคอเมียกระหน่ำแทงเมียจนเสียชีวิต

แล้วเวลาใครจะมาช่วยใครจะมาห้ามเนี่ย
ตะโกนด่าเลยว่าใครเข้ามาจะแทงให้ตาย
ล่าสุดจับได้แล้วเดี๋ยวไปดูตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นี่นะคะเสียงญาติบอกว่าทำได้ไหม

กิ่งดาวผู้เสียชีวิตเป็นผู้พิการแขนขวาและขาขวา
พิการตั้งแต่กำเนิดนะคะเดินเหินก็ลำบาก
ยังต้องมาเจอกับเหตุการณ์โหดเยี่ยมแบบนี้
ญาติพี่น้องบอกมันโหดเยี่ยมเกินไป

สืบจังหวัดตรังตามล่าตัวอยู่หลายวันค่ะ
สุดท้ายไปจับตัวได้ที่ชวางนครศรีธรรมราชนะคะ
เล่าย้อนเหตุการณ์นิดเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงค่ำยี่สิบสองกันยายน
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง

ผู้เสียชีวิตคือนางสาวกิ่งดาวอายุ
โดนสามีที่เป็นอดีตรอปภชื่อว่านายห้าหล่นอายุ
เอามีดกระหน่ำแทงตั้งหกแผล
แทงเข้าที่แขนขวาอกขวาอกซ้ายราวนมซ้าย
ชายโครงขวาและซ้ายเลือดเนี่ยอาบท่วมตัวเลย
ตอนเกิดเหตุนางสาวกิ่งดาวเพิ่งกลับเข้าบ้าน
เข้าทางประตูหลังบ้านนะคะเธอก็เดินไปที่สวิชไฟที่อยู่ห่างจากประตูบ้านประมาณสามเมตร
เธอไม่รู้ว่าสามีดักซุ่มอยู่หลังบ้าน สามีวิ่งเข้ามาดันตัวเธอล็อกคอเธอจากด้านหลังแล้วจ้วงแทงเลยนะคะ
ครับ เธอก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากญาติญาติขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วเธอก็วิ่งหนีตายมาไปล้มฟุบอยู่หน้าประตูบ้านแล้วเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะเพื่อนบ้านญาติพี่น้องได้ยินเสียงนะคะ
บอกว่าเธอร้องเสียงดังมากก็พยายามจะเข้าไปช่วยนะ
ช่วงนั้นประมาณเกือบสองทุ่มยังไม่นอนกันหรอก
พอวิ่งไปถึง ตอนที่ไปถึงนางสาวกิ่งดาวคือเลือดอาบท่วมตัวไปแล้วอะค่ะ
ฟุบลงไปกับพื้นแล้วนะคะครับตัวสามีก็วิ่งถือมีดตามมา
ตะโกนบอกคนที่จะเข้ามาช่วยอะ อย่าเข้ามาใครเข้ามาจะแทงให้ตายทุกคน
ตะโกนบอกแบบนี้แล้วตัวสามีของผู้เสียชีวิตก็วิ่งไปตามถนนคอนกรีตหน้าบ้าน

เพื่อนบ้านวิ่งไล่ตามนะจะไปควบคุมตัว
แต่เอามีดขู่เพื่อนบ้านเลยบอกใครเข้ามาจะแทงให้ตาย
ก็เลยไม่มีใครกล้าทุกคนก็ถอยกันหมด
วัดลำภูราที่อยู่ใกล้ใกล้บ้าน
เอารถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้

เอาหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตไปทิ้งไว้ที่อ่างล้างจานของวัด

จากการสอบสวนนะคะก่อนเกิดเหตุสองสามวัน
มาขอข้าวจากพระกินเพราะว่าตกงาน

ภรรยาก็ตกงานเหมือนกันภรรยาเคยเป็นแม่บ้านโรงแรมในภูเก็ต
พอกลับมาอยู่ที่ตรังภรรยาบอกทนไม่ไหวจริงกับพฤติกรรมของสามี
ดื่มเหล้าทุกวันไม่หางานทำ
ระหว่างที่ว่างงานเนี่ยดื่มเหล้าอย่างเดียวเลยก็เลยขอเลิก
แต่สามีไม่ยอมเลิกตามมาหาที่บ้านบ่อยมากเลย
ภรรยาคอยหลบอะค่ะเพราะว่าหวาดกลัวก็คือหลบถึงขั้นที่เข้าบ้านทางประตูหลังบ้านอะ
แต่สามีไปดักซุ่มไงแล้วก็ล็อกคอจ้วงแทงเลยนะคะ
ฟังเสียงน้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
พี่สาวผมเป็นคนที่ เวลาเข้าบ้านจะเข้าทางหลังบ้าน ไม่เข้าทางหน้าบ้านหน้าบ้าน
ที่ทำอย่างนั้นก็เพราะว่าพี่สาวผมกำลังหลบหลีกไอ้ฆาตกรอยู่
แล้วก็จนในวันเกิดเหตุเนี่ยพี่สาวผมก็เข้ามาทางหลังบ้าน
แล้วผู้ฆ่าฆ่าพี่สาวผมเนี่ยก็มาแอบอยู่ที่หลังบ้านผมก็มีต้นกล้วยอยู่
มาข่มครู มา พูดจาไม่ดีเพื่อจะมาเอาเงินพี่สาวผมไปเนี่ย
ซึ่งพี่สาวผมเนี่ยเป็นคนพิการก็จะได้เงินคนพิการเดือนหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท
จะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อเหล้ากินซึ่งเขากินเป็นประจำ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ และที่วัดลำพูราจุดที่ทิ้งมีดล้างตัวก่อนหนี ครับ
ชาวบ้านญาติพี่น้องก็ไปดูการทำแผนด้วยความโกรธแค้นนะคะ
ตะโกนสาบแช่งเพราะพฤติกรรมโหดเยี่ยมอะค่ะ
ทีนี้ค่ะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้ววันนี้เป็นวันชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตนะคะบรรยากาศเศร้ามากค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหาเขาอ้างยังไงรู้ไหมคะ
คือหลายคนอยากรู้ไงว่าสาเหตุมันคืออะไรทำไมฆ่าภรรยาอย่างโหดเยี่ยม
สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุบอกว่า ตั้งใจมาดูว่าภรรยาอยู่กับใครหรือเปล่า
แต่เขาอ้างว่าเห็นว่าภรรยาอยู่กับผู้ชายคนอื่นเขาอ้างแบบนี้นะ
ก็เลยเสียอารมณ์เขาใช้คำนี้ก็เลยเสียอารมณ์ก่อเหตุด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ตำรวจบอกไม่เชื่อหรอกค่ะคำให้การของผู้ก่อเหตุ
คำให้การของนายห้าหลนในตำรวจเขาไม่เชื่อนะ
ทีนี้ค่ะพ่อของผู้เสียชีวิตนายอภิษฎอายุหกสิบ
พ่อก็มีอาชีพรับจ้างกรีดยางอะนะพ่อบอกเลยว่า
ฆ่าลูกพ่ออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้อยากให้ลงโทษสูงสุดเลยได้ไหม
ให้มันสมกับที่ทำกับลูกสาวพ่อเพราะว่าพ่อบอกว่า
ตัวนายห้าหลนเนี่ยเคยขู่ฆ่าลูกสาวพ่อมาตลอดเลยนะคะ
ขู่หลายครั้งนะคะพ่อเลยมองว่ามันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบอะไรหรอก
มันตั้งใจมาฆ่าลูกสาวพ่อ เพราะว่าเขาเคยพูดเอาไว้ว่า ครับ
ถ้าเขาไม่ได้เนี่ยคนอื่นอย่าหวังว่าจะได้ครอบครอง
เคยพูดเอาไว้แบบนี้ค่ะ อืม โอ้โห ถึงขั้นต้องฆ่ากันเลยนะ นะคะ